คุณผู้ชมคะเฮลิคอปเตอร์ลำแรกที่กองทัพอากาศ
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปยังวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิรีขันธ์
จะมีลักษณะอย่างไรนะคะติดตามจากรายงานค่ะ
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมหน่วยทหารและราษฎรในพื้นที่ธุรกันดาร
ผืนแผ่นดินทุกตารางนิ้วไม่เคยมีพื้นที่แห่งใด
พระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปไม่ถึง
แม้หลายต่อหลายครั้งต้องใช้เวลานานนับค่อนวัน ก็ยังมีพระวิริยะอุตสาหะไม่ทรงย่อท้อ
นี่คือภาพคุ้นชินที่ประสบกนิกรชินตากับการเสด็จพระราชดำเนิน
ไปในพื้นที่ต่างๆของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยเฉพาะในพื้นที่ธุรกันดาร
เพราะตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์เฮลิคอปเตอร์คืออีกหนึ่งในพระราชพาหนะ
ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร ในพื้นที่ที่รถยนต์ไม่สามารถเข้าถึงได้
จากข้อมูลที่มีการเก็บบันทึกในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง
จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง หรือคิดเป็นระยะทาง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร
จุดเริ่มต้นในการเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์
เริ่มจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี สองพัน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินมายังกองบัญชาการกองทัพอากาศ
เพื่อส่งเสด็จสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
เสด็จพระราชดำเนินไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์
จากนั้นพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทาน
ประกาศนียบัตรและเข็มนภาธิปัตย์
แก่นายทหารนักเรียนโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศ
โอกาสนั้นกองทัพอากาศจึงได้ขอพระราชทานพระกรุณาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
เข็มนภาธิปัตย์แด่พระองค์
พร้อมทั้งจัดเฮลิคอปเตอร์แบบที่สาม
เพื่อถวายงานการบินเป็นการส่วนพระองค์
เสด็จพระราชดำเนินไปยังวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครั้งนั้นจึงนับเป็นการน้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวาย
พระราชภาหนะด้วยเฮลิคอปเตอร์แก่พระองค์เป็นครั้งแรก

ร่วมกับนักบินเฮลิคอปเตอร์แบบที่สาม
ที่เป็นเครื่องบินปีกหมุนแบบช่วยชีวิต
เพื่อเป็นที่ระลึกแก่นักบินที่ได้ถวายงานครั้งนั้น
เฮลิคอปเตอร์ลำนี้จึงถือเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำแรก
ที่กองทัพอากาศน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า

จากกองบัญชาการกองทัพอากาศ
ไปยังวังไกลกังวลเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน